คงอยู่ที่เรื่องของสภาพอากาศนะคะวันนี้ค่ะ
่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้พัดเข้ามาประชิดชายฝั่งอ่าวไทย
ทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะบริเวณดังกล่าวค่ะ
มีทั้งฝนตกหนักรวมทั้งลมแรงด้วยนะคะอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนกังวลว่า
หรือว่าพายุขออภัยนะคะคลื่นพายุซัดฝั่งนะคะ
ซึ่งโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ

เพราะว่าหากเกิดขึ้นแล้วก็จะสร้างความเสียหายตามแนวชายฝั่งเป็นวงกว้างเลยทีเดียว

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าคลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ช่วงเวลาใดบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี

หลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้มีการเคลื่อนตัวเข้ามา
ประชิดกับแนวชายฝั่งทางฝั่งอ่าวไทย
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้นะครับ
กลุ่มก้อนเมฆที่เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณเมฆสีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ
สีเหลืองคือกลุ่มเมฆฝนส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ณขณะนี้คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
สังเกตว่ามีการเกิดขึ้นเป็นระยะปกกลุ่มเป็นวงกว้าง

ตั้งแต่บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องของความสูงของคลื่นนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคลื่นในหลายพื้นที่ก็จะมีความสูง
แล้วก็เป็นอันตรายสำหรับการเดินเรือ

คลื่นอยู่ที่ประมาณ๑๑๕เมตรนะครับ
แล้วก็พบว่าอาจจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

พบว่ามีคลื่นจัดนะครับ

และอาจจะมีคลื่นสูงสุดประมาณ สองถึงสี่ เมตร
โดยคลื่นสูงสุดจะพบได้ร้อยละสิบของ

เว้นบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองในทะเลคลื่นลมอาจจะมีความสูง

นี่คือความสูงของคลื่นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
การเกิดขึ้นในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือแบบจำลองการเกิดขึ้นในบริเวณอ่าวไทย
ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงวันนี้คลื่นบริเวณตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยนั้นอาจจะยังไม่รุนแรงครับ
จะเริ่มรุนแรงตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
ดังปรากฏเป็นพื้นที่สีเขียวเริ่มตั้งแต่บริเวณชายฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากนั้นจะเริ่มปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
การว่าความรุนแรงของกระแสลมสูงสุดจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้กระแสลมที่จะมาเข้าปะทะแนวชายฝั่งจังหวัดชุมพร
อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือเรื่องของคลื่นลมที่ต้องเฝ้าจับตาอยู่ณขณะนี้
ส่วนอีกหนึ่งคลื่นก็คือคลื่นพายุซัดฝั่งหรือว่าสตอมเสิร์ตนั้น

เที่ยงนี้เราจะมาพูดคุยกับดรอานนท์สนิทวงณอายุทยา

ดรครับปกติแล้วเนี่ยนะครับ Storm Surge ที่เราทราบกันดีก็คือ
เกิดจากการที่พายุหมุนเข็ดร้อนนั้นมีการเคลื่อนที่เข้าหาชายฝั่ง
แต่สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำในครั้งนี้ซึ่งก็ถือว่ามีกำลังแรงนะครับ
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ Storm Surge
แล้วก็ถ้าหากเกิดขึ้นจุดไหนคือจุดเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับคือคือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ที่มีอยู่ในบริเวณในอ่าวไทยตอนล่างนะครับ
แล้วก็ข้ามมาถึงบริเวณภาคใต้ตอนล่างด้วยเนี่ยก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลัง
ไม่ถึงกับขนาดแรงมากนะครับ ความความกดอากาศต่ำสุดก็ไม่น่าไม่ไม่ก็ยังอยู่ที่ประมาณพันเศษนะครับ ครับ
Surge นี่คือเกิดการที่น้ำมันถูกดูดเข้ามาเนื่องจากความกดอากาศบริเวณนั้นมันต่ำเนี่ย
ก็อาจคงพอมีได้บ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยระดับก็อาจจะไม่สูงนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเป็นพื้นที่ทะเลชายฝั่งเปิดโดยทั่วไปเนี่ย
ก็ปกติเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเผื่อในพื้นที่ที่เป็นอ่าวปิด
ซึ่งในภาคใต้ของประเทศไทยเราก็มีลักษณะเป็นอ่าวปิดอยู่บ้างเหมือนกัน
อย่างเช่น อ่าวปัตตานีนะครับที่มีแหลมตาชี
นะครับทำให้พื้นที่ในในอ่าวปัตตานีรวมถึงตัวเมืองปัตตานีเนี่ย
เวลาเรามีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยก็จะมักจะพบว่าตัวเมืองตัวเขตเมืองของเมืองปัตตานีเลย
บางครั้งก็จะมีน้ำเอ่อขึ้นไปท่วมได้
นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ผมก็มองว่ามีความเสี่ยงต้องระมัดระวังนิดหน่อยก็คือ เมืองอาพัตรี
นะครับ ก็ คงจะต้องเตรียมแต่ไอ้ไอ้รุนแรงถึงขนาดเป็นเสิร์ชใหญ่ๆเข้ามาลดลาแบบอัดครับ
ไหลกันเป็นอย่างนั้นคงคงไม่ใช่
แต่มันอาจจะมีน้ำเค็มนะครับน้ำทะเลเนี่ยเอ่อขึ้นมาก็อาจจะทำให้ข้าวของอะไรบางส่วนอาจจะเสียหายได้บ้าง
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะช่วงเย็นและช่วงกลางคืนนี้นะครับ เอ่อสำหรับในอย่าง เช่น กับอ่าว ปากพนังก็อาจจะมีได้แต่คงจะน้อยครับ ครับ ขอบคุณ ดร อานนท์สนิทวงศ์ณ อยุธยานะครับ ครับขอบคุณดรครับ
โดยเฉพาะบริเวณอ่าวปัตตานีซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำเข็มลุกล้ำเข้ามาในเขตตัวเมืองได้บ้าง

แต่สิ่งที่ต้องเตรียมรับมือหลังจากนี้ก็คือสถานการณ์ฝนนะครับที่คาดการณ์ว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะแรงมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคใต้
ในบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชด้วยครับ
ค่ะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากเรื่องของฝนตกหนักแล้วผลที่จะตามมา
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินสไลด์ดินถล่มก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณคุปตนันค่ะ ขอบคุณครับ